ติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของสองศิลปินนักแสดงชื่อดังกันต่อค่ะ
แฟนทั่วประเทศเนี่ยกำลังส่งกำลังใจให้กันเลยนะคะ
เริ่มกันที่คุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณค่ะ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังวัยเจ็ดสิบสามปีค่ะ
ว่าอาการของพ่อสอนเพชรตอนนี้ทรงตัวค่ะความดันชีพจรปกติ
พอช่วงสายที่ผ่านมาคุณผู้ชมทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
โทรศัพท์สอบถามความคืบหน้ากับคุณสิริโชคลูกชายอีกครั้งนะคะ
คุณสิริโชคบอกว่าตอนนี้อาการของคุณพ่อก็นิ่งทรงกันอยู่นะฮะ
คุยกับคุณหมอเมื่อคืนคุณพ่อยังไม่ได้สติค่ะ
เบื้องต้นคุณหมอก็บอกว่าคุณพ่อมีอาการไตวายแล้วก็ภาวะเลือดเป็นกรดสูงด้วยนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางคุณสิริโชคนะคะยังฝากถึงคนที่เล่นโซเชียล
ให้ระมัดระวังในการโพสต์หรือว่าการแชร์ข่าวด้วย
คือเมื่อวานนี้มันมีหลายเพจหลายรายเหมือนกัน
โพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็ลงในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
ลงข่าวร้ายค่ะเหมือนไปแช่งคุณพ่อเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยจากไปแล้ว
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ให้เกียรติครอบครัวเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวทุกคนเนี่ยก็เครียดกันอยู่นะคะ
แล้วก็สะเทือนใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังต้องมาเจอกับข่าวปลอมแบบนี้อีกนะฮะ
ก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไปหลายคนแล้วนะคะ
คุณสุริโชคบอกว่าแต่ตอนนี้มันเครียดมากอยู่แล้ว

เป็นกำลังใจกับครอบครัวเขาจะดีกว่า

ขณะเดียวกันค่ะไปต่อกันหน่อยกับอาการป่วยของพี่โป๊งเด่งเชิญยิ้มค่ะ
เห็นว่ามีข่าวดีคุณผู้ชมจากเพื่อนสนิทพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะคะ
บอกว่าหลังจากที่โทรถามภรรยาของพี่โป๊งเหน่งว่าเอออาการเป็นยังไงบ้าง
เห็นว่าตอนนี้อาการพี่โป๊งเหน่งดีขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วได้รับการดูแล
แล้วก็ได้กำลังใจจากคนในครอบครัวอย่างท่วมท้นเลย
รวมไปถึงท่านอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณด้วยนะคะ
พวกพี่น้องชาวตลกทั้งหลายเขาก็เคารพรักกันไป
โพสต์นี้มีคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงศิลปินตลก
เข้ามาบอกว่าเออโล่งใจนะอย่างน้อยก็ได้กลับบ้าน

แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตไม่ประมาทบุหรี่
ถ้าเลิกได้ก็เลิกซะนะคะ

ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ